ตำรวจกองปราบจับกลุ่มผู้ต้องหางัดรถยนต์หรูย่านประเวศนะคะ
เพื่อที่จะนำทรัพย์สินของมีค่าไปขายนำเงินไปใช้จ่ายค่ะ
คงกำลังก่อเหตุใช้ไขควงงัดกระจกรถยนต์เบนส์นะคะ
สีดำของผู้เสียหายซึ่งอยู่ย่านประเวท
ก่อนนำคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้วก็ทรัพย์สินอื่นของผู้เสียหายไปค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมานะคะ
ถือว่าภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญค่ะ
ที่ทำให้ตำรวจกองปราบรามใช้ในการติดตามตัวและจับกลุ่มได้
ที่บ้านพักซอยสุขุมวิทย์สี่สิบเก้าแยกสิบสี่เขตวัฒนา
พร้อมของกลางเป็นรถจักรยานยนต์
เสื้อผ้าที่ใช้ในการก่อเหตุและคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของผู้เสียหายค่ะ
สอบสวนนายปฏิพานรับสารภาพนะคะว่าในช่วงเวลากลางคืน
ตระเวนตามซอยเปลี่ยวที่มีรถยนต์หรูนั้นจอดทิ้งไว้
เป็นระยะเวลานาน ห้า ถึงหกชั่วโมงคุณ จีน นะครับในการ
แล้วก็จะใช้ไฟฉายส่องดูทรัพย์สินภายในรถ
เมื่อสบโอกาสนะคะจะใช้ไขควงงัดกระจกรถยนต์ให้แตก
โดยทำมาแล้วเจ็ดครั้งค่ะ
สินที่ได้จะนำไปขายเพื่อนำเงินมาใช้จ่ายนะคะ
ซึ่งวิธีการโจรกรรมดังกล่าวได้เรียนรู้มาจากแก๊งแปดเซียน
ระหว่างที่ถูกควบคุมตัวอยู่ภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครค่ะ
พลตำรวจตรีสุทินทรัพย์พ่วงรักษาราชการแทนผู้บัญชาการกองปราบปรามกล่าวนะคะว่า
ตำรวจยังอยู่ระหว่างติดตามตัวคนร้ายอีกหนึ่งคนค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ร่วมขบวนการพร้อมฝากเตือนประชาชนที่ชอบจอดรถในที่เปลี่ยวด้วยนะคะ
อย่าทิ้งทรัพย์สินมีค่าไว้ภายในรถค่ะ
เพราะว่าอาจเกิดเหตุในลักษณะดังกล่าวได้ค่ะ